สวัสดีครับ หลังจากที่ได้เสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณปอทฤษฎีไปแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ
ในช่วงสายของวันนี้ทางครอบครัวของสหวงศ์นะครับก็ได้เดินทางไปยังกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
เพื่อที่จะทำพิธีลอยอังคารเท่ากระดูกของคุณปอครับ
เมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ครอบครัวสหวงได้แก่คุณพ่อสงวนคุณแม่พิสมัย
คุณป๊อปปี้วิทยวัฒน์คุณปินชวนันและคุณโบแวนด้าและน้องมะลิ
รวมถึงคุณอาน้ำอ้อยสอนมนตราและคุณอันวิทยานะครับ
เดินทางไปที่พุทธสถานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พันศา
กองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนามาติกาบังสกุลประพรมน้ำอบ
ทำบุญอัฐิโดยพระสงฆ์จากวัดสัตหีบจำนวน สิบ รูป
จากนั้นเวลาประมาณ สิบนาฬิกายี่สิบนาที
ครอบครัวสหวงก็ได้เดินทางไปยังท่าเทียบเรือกลางอ่าว
กองเรือยุทธการ โดยกองเรือยุทธการได้จัดเตรียม
เรือลอยอังคารกรเจ็ดหนึ่งสามซึ่งเป็นเรือลอยอังคารขนาดใหญ่
บรรทุกผู้โดยสารได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนำอัฐิของคุณปอทฤษฎี
ไปลอยอังคารณบริเวณหมู่เกาะกลางอ่าวสัตหีบ
ซึ่งห่างจากชายฝั่งไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ไมล์ทะเล
ใช้เวลาเดินทางไปกลับประมาณ สี่สิบห้า นาที
โดยมีคุณอันวิทยาเป็นคนปล่อยกระทงนำทางลงสู่ทะเล
และคุณป๊อปปี้วิทยวัฒน์เป็นคนนำเท่ากระดูกของพี่ชายลงสู่ทะเล
ก่อนที่คนในครอบครัวรวมไปถึงญาติสนิทจะโปรยดอกไม้

ส่วนคุณโบแวนด้าซึ่งเป็นภรรยานะครับก็ยังคงมีอาการโศกเศร้าอยู่
สำหรับการลอยอังคารก็เป็นเสมือนกับสัญลักษณ์ของการละวางทั้งปวง
ทั้งร่างกายและก็สังขารอันเกิดจากการรวมกันของธาตุต่างๆ
แตกดับก็หลงเหลือเพียงผงทุลีที่ฝากไว้ในอากาศในดินและในน้ำ
เป็นการกลับคืนสู่บ้านอันนิรันดร์และแท้จริงของสรรพสิ่งทั้งมวล
จะช่วยส่งดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับไปสู่พบภูมิที่ดี
สถานที่มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขเหมือนดั่งสายน้ำที่มีความชุ่มเย็น